ประวัติพุทธศาสนาที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ได้จำแนกพุทธศาสนาออกเป็นสามลัทธิหลักดังนี้
ลัทธิสราวกยานหรือหินยาน

ลัทธิวัชรยานหรือตันตรยาน
ทั้งสามลัทธินี้แตกต่างกันในการตีความพุทธธรรม วัดปฏิบัติและวินัยสงฆ์ตลอดจนกระบวนการบรรลุอุตรธรรม
ทำให้เกิดเป็นลัทธินิกายและฝ่ายของกลุ่มสงฆ์ต่างมากมายด้วยกัน
ความเปลี่ยนแปลงของลัทธิและนิกายในพุทธศาสนาเป็นตัวแปรในความแตกต่างของรูปแบบของพุทธลักษณะที่ปรากฏขึ้นในประเทศไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน